จะมาต่อสู้เพื่อประชาชนอย่างเต็มที่แล้วตอนนี้คุณลุงกลับมาเล่นการเมืองคุณลุงมีความคิดเห็นทางการเมืองแตกต่างอะไรอย่างไร ตอนนี้ตอนนี้

ไม่เป็นผู้บริหารพรรคเลย
แล้วการที่มาหาเสียงนี้เราทำเมื่อตอนไหน ตอนนี้ตอนนี้ยังไม่ได้หาเสียงตอนนี้มาชวนคนร่วมตั้งพรรคการ

ภาพการเมืองไทยในปีข้างหน้าเป็นยังไงครับ ก็ เราเลือกตั้งแล้วบ้านเมืองก็คงจะเรียบร้อย เรียบร้อยขึ้นแล้วพรรค
ครับผม เออมีความคิดเห็นอย่างไรกับกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่เข้าจะมามีส่วนร่วมต่อการเมืองไทย ผมเชื่อว่าคนรุ่นใหม่
เดินหน้าต่อไปแล้วคุณทำอะไรอยู่ เรียนอะไร ตอนนี้ผมเรียนอยู่ครับ รัฐศาสตร์ครับ มสวครับ ขอให้สำเร็จ